คุณผู้ชมคะดูหน้าหนึ่งวันนี้หน่อยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะความคืบหน้าของเรื่องนี้คือสารจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
ออกหมายจับอนุมัติหมายจับแล้วนะคะ
พระลูกวัดก็คือหลวงตาที่ก่อเหตุนั่นแหละ
ไปตีเนรแล้วก็เนรเนี่ยเก้าขวบเอง
ซึ่งทางแม่ของสามเณรก็ยืนยันค่ะว่ายังไงเรื่องนี้จะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ตอนนี้จับกลุ่มพระได้แล้วนะครับแล้วก็จับศึกแล้วนะครับ

ถูกทำร้ายร่างกายจนอาการสาหัสในระหว่างบวชเนรภาคฤดูร้อน
แล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดดอนขมิ้นอำเภอท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรี
ตอนนี้เนี่ยนะคะตัวสามเณรก็เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา
คืออาการมีอาการเลือดข้างในสมองแล้วก็แขนหักทั้งสองข้าง
รวมถึงคางแตกศีรษะปูดบัวมีรอยฟกช้ำ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าทั้งแขนแล้วก็ข้อมือขวามันหักสองท่อนเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณสัก สามทุ่มครึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากทางลูกวัดนะครับที่วัดดอนขมิ้นนี้
ว่ามีสามเณรอายุเก้าขวบบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ตอนเข้าโรงพยาบาลก็คือไม่ได้สติเลยต้องส่งเข้า ไอ ซี ยู ทันทีนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งก็เบื้องต้นทราบว่าสามเณรน้อยคนนี้ถูกหลวงตาสุภชัย
พระลูกวัดที่บวชมาแล้ว สี่สิบเจ็ด พรรษาเนี่ยทำร้ายร่างกาย
แม่สามเณรก็บอกค่ะบอกว่าที่ผ่านมาเวลาที่มาเยี่ยม
ก็จะเห็นเนรโดนตีตลอดแต่ก็ไม่คิดว่าเนรจะถูกทำร้ายขนาดนี้
แล้วก็ขอยืนยันด้วยนะคะว่ายังไงก็ตามเรื่องนี้
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ

ไม่รู้สติแล้ว แล้วหมอก็บอกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เนจะรอดแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเอามาพึกษ์เอามาพาดแน่นอน
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกฮะพูดได้เลย
ตอนที่หนูเข้าไปโรงพยาบาลไม่มีใครบอกหนูว่าหลวงตาเป็นคนทำ
แต่หนูความคิดของหนู หนูเชื่อว่าหลวงตา
เป็นคนทำเพราะทุกครั้งที่ว่าหนูไปเนรจะโดนตีตลอด
อนาตุ
ฉีดขนาดตอนนี้เขาไม่รู้สึกตัวนะ
เขาสามารถแขนหักข้อมือนะ หนูคิดว่าลูกหนูจะเจ็บขนาดไหน หนู ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะหนูพูดไม่ถูก
พอหนูเจอลูกในแบบนี้แล้วหนูก็ ไม่รู้นี่

หนูยืนยันแน่นอน
นี่แหละครับหัวอกแม่นะครับเพราะว่าลูกในอาการหนักพอสมควร
ขณะที่เข้ามารับการรักษานะครับรอยฟกช้ำเต็มตัวไปหมดเลยนะฮะ
คางแตกศีรษะปูดบวมนะครับเอ็กซาเรย์แขนและข้อมือ
ขวาหักสองท่อนแล้วก็ล่าสุดนะครับก็มีเลือดข้างในสมองด้วยนะครับ
ซึ่งก็หลังจากที่เกิดเหตุแล้วหลวงตาก็ไม่ได้หนีไปไหน
ก็ยังคงออกรับนิมนต์ที่วัดในตำบลท่าเสาที่อำเภอท่ามกา
ทีนี้พอกลับมาถึงที่วัดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มีการนิมนต์ไปสอบปากคำนะคะ
ซึ่งหลวงตาก็บอกว่าได้รับมอบหมายให้ดูแลเนรในวัดทั้งหมดสี่รูป ครับ
แต่ว่าเนรคนนี้นิสัยดื้อมาก
สวดมนต์ทำวัดเย็นเนี่ยสามเณรคนนี้ก็ก่อเรื่อง
คือไปรังแก่เนรน้องชายที่มาบวชพร้อมกัน

แต่ปรากฏว่าเนรด่าถึงบรรพบุรุษ
ดังนั้นหลวงตาก็เลยมีการผลักให้ล้ม
ใช้ตลปัดแล้วก็ใช้ไม้พายรวมถึงไม้ไผ่ตีอยู่ห้านาที
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นเพราะว่าเนรเกเรแล้วก็ดื้อรั้นมาก
แต่ทีนี้เห็นว่าอาการหนักเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยรีบติดต่อมูลนิธิของวัดให้ช่วยส่งตัวเนรไปที่โรงพยาบาล
คือหลวงตาบอกว่าตอนที่เรียกมาตักเตือนแต่เนรด่าถึงบรรพบุรุษ
หลวงตาก็เลยใช้ไม้ไผ่ตีก็ไม่นึกว่าอาการจะหนักขนาดนี้
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการทำพิธีศึก
แล้วก็นำกลับมาดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอเอกสารจากแพทย์
เพื่อที่จะดูเรื่องบาดแผลอีกครั้งหนึ่งด้วย
แล้วก็ตำรวจภูทรลูกแก่ที่อำเภอท่ามะกาก็บอกนะคะ
ว่าตอนนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีอนุมัติหมายจับพระที่ก่อเหตุแล้ว
คือนายสุภาชัยบุญลักษณะอายุหกสิบสี่ปี
หรือว่าหลวงตาสุภาชัยผู้ก่อเหตุนั่นเองนะคะ